คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
กระบะคันนี้ตำรวจขับมาแล้วหลุดโค้ง
หลุดโค้งปั๊บไปกวาดร้านค้าแบบนี้ค่ะ
ป้าอยู่ตรงไหนอะจ๊ะทีแรกป้าอยู่ตรงไหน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

ช่วงแปดโมงที่ผ่านมาหน้าเทศบาลตำบลบางวัวนะคะที่ฉะเชิงเศร้า
กล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ค่ะกระบะคันนี้
พุ่งชนร้านขายหมูกระทะร้านเฟอร์นิเจอร์ร้านขายที่นอน

แล้วก็ทำให้เจ้าของร้านขายที่นอนที่นั่งอยู่ในร้านเนี่ยนั่งอยู่หน้าร้านเนี่ยนะคะได้รับบาดเจ็บ
คือคุณป้าลำพูนปัญญาดีอายุห้าสิบแปดปี
ส่วนเราไปคุยกับสามีของคุณป้าลำพูนสามีก็คือคุณลุงสมดี
เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะกำลังยืนอยู่หน้าร้านนะ
เสียงดังมันมาจากถนนแล้วกระบะคันนี้ก็เสียหลักพุ่งมาชนร้าน
รีบตะโกนบอกเมียเลยให้รีบหลบก่อน
แล้วนี่ค่ะคุณป้าก็หลบทันเลยไม่ได้รับบาดเจ็บมากนะคะ

คนขับเนี่ยคือสิบตำรวจโทสหัสสวรรณชัยมาลีอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ

เป็นตำรวจชุดสืบที่สพพนมสารคาม
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าผมไปส่งแฟนมา
กำลังจะขับกลับที่พักที่พนมสารคาม
พอมาถึงทางโค้งคุณรถมันเสียหลักไง
แล้วก็หลุดโค้งมาเลยไปกวาดสามร้านแบบนี้

ทีนี้ตำรวจก็เลยเอาตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดก่อน

ตัวตำรวจเองที่บอกว่าเพิ่งไปส่งแฟนมาเสียหลักหรือเปล่าอ้าว
ทำไมหลับในหรือเปล่าหรือมีเมาอะไรไหม
เดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
นี่มาชนตรงเหมือนกับมิเตอร์น้ำหน้าบ้านนะ
ก็แตกเหมือนกันนะคะ ใช่นะฮะโอ้โหเต็มเลย
ดีที่คนที่อยู่หน้าบ้านหน้าร้านเขาวิ่งหนีได้ทันนะฮะ